ในจังหวัดตรังที่บนเขาหนองยวนเขามีสารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
นอกจากจะให้ประชาชนเข้าไปสักการะแล้วจุดนี้เป็นจุดที่อยู่สูง
ก็คืออยู่บนเขาเป็นจุดชมวิวของเมืองตรังด้วย
แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วกว่า สิบ ปี ถูกปล่อยให้ทรุดโทรมไม่พอ
ยังกลายเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติดของวัยรุ่นอีกด้วย
ทำให้นัก ธุรกิจ เมืองตรังเขาขึ้นไป เห็นเขาก็เลยสะท้อน ใจ เปลือกนอก ของ สาไทย ที่เร
อยากจะร้องเรียนผ่านสื่อให้คนที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูกันหน่อยนะคะ
โอเชิญหรือว่านายชะยุทธ์แทร่จัวค่ะเป็นนักธุรกิจชาวตรัง
นำผู้สื่อข่าวไทยรัฐลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพของสารเจ้าพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิ่ม
ตั้งอยู่บนเขาหนองยวนหรือว่าเขาวัดมัชชิมภูมิ
ตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรัง
ถูกทิ้งรกร้างซุดโทรม

แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเคยไปชมเป็นจำนวนมากนะคะ
สภาพสารตอนนี้นะคะเต็มไปด้วยเศษใบไม้
คราบตะไคร่น้ำเกลอะกรางเป็นสีดำเต็มไปหมดนะคะ
ตัวอาคารบางส่วนก็พังเสียหาย
สายไฟถูกชำแหละเอาลวดทองแดงไปขายด้วย
หอดไฟก็ถูกถอดแอร์ก็ถูกถอด
ในห้องน้ำอันนี้สำคัญมีหลักฐานการเสพยาเสพติดทิ้ง
ไว้ในห้องน้ำด้วยโกเชิดเนี่ยเล่า
บอกว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเรียนแลกเปลี่ยนชาวมาเลเซียติดต่อเข้ามานะ
บอกว่าอยากจะเข้ามาสักการะสารเจ้าแม่กวนอิมบนเขาหนองยวนอีกครั้ง
หลังจากที่เคยมาไปแล้วและรู้สึกประทับใจ
เพราะว่าจริงน่าจะสวยนะถ้าปรับปรุงพัฒนาสวยเลยแหละ
โกเชิลได้ข่าวมาแบบนี้ว่า
นักเรียนแลกเปลี่ยนชาวมาเลเซียอยากจะขึ้นมา
ก็เลยขึ้นไปสำรวจให้ไปดูสถานที่ให้
ตกใจเลยค่ะมาเจอกับสภาพแบบนี้บอกหดหูใจจังเลย

บอกประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลให้กลับคืนสู่สภาพที่สวยงาม
เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเหมือนเดิมได้ไหม

เทศบาลนครตรังค่ะทุบรูปปั้นพระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็นำรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสูงแปดเมตร
นี่ค่ะสีทองเนี่ยนะคะหนักสามตันมาประดิษฐานแทน
โดยหันหน้าเข้ามาทางเมืองตรังให้ผู้ศรัทธาได้กราบไหว้

ตอนนั้นงบลงทุนไปหลายสิบล้านบาทเหมือนกันนะคะตอนปรับปรุง
แต่ตอนนี้กลับถูกปล่อยทิ้งให้สุดโทรมแบบนี้บอกน่าเสียดายจริง
น่าเสียดายจริงด้วยนะฮะ